ติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างคุณผู้ชมครับ
รถบัสของนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เขาไปค่ายอาสาแล้วก็เดินทางกลับมาจากเชียงใหม่
เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบสี่ คน
ว่าเกิดจากคนขับหลับในครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดกำแพงเพชรช่วยกันนำนักศึกษาออกจากรถโดยสารปรับอากาศที่พลิกคว่ำอยู่ที่บริเวณบ้าน หมอกล้วยไข่นะครับที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองครับ
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบสี่ คน จำนวนนี้สาหัส สี่ คนนะครับ
รถคันดังกล่าวมีผู้โดยสารนะครับเป็นนักศึกษาโดยสารมา สี่สิบแปด คน
ตรวจสอบสภาพรถด้านหน้าพบว่ากระจกแตกครับมีน้ำมันรั่วออกมาจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรโดยด่วน
นายบัญเจิดบุญจันทร์อายุ สี่สิบสอง ปีคนขับบอกว่าขับรถนำนักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังไปค่ายอาสาที่เชียงใหม่
เดินทางกลับมาถึงจุดเกิดเหตุครับเกิดหลับในขึ้นมาเนื่องจากว่าพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เกิดรถพลิกคว่ำดังกล่าว
ขณะนี้ตำรวจก็ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานให้รถยกไปเก็บกู้รถโดยสารคันดังกล่าวพร้อมสอบสวนคนขับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ
เรื่องนี้สำคัญนะคะร่างกายต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับใครที่คิดว่าจะต้องรับผิดชอบด้วยการขับรถยนต์
เพราะว่ามีผู้โดยสารอีกหลายคนนะคะที่เราจะต้องรับผิดชอบชีวิตของ อันนี้ยังไม่ถึงปีใหม่เลยนะฮะเกิดแล้วนะครับ ค่ะ